คิดอยู่เดี๋ยวว่าจะทำยังไงดีนะให้น้องใบตองหายเศร้า
คนเราเนี่ยพอพ่ายแพ้ขึ้นมาจิตใจมันก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว

เครียดเลยนะ กินนะเรื่องของการกินมันน่าจะช่วยได้ กินไงกิน
เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไลน์มากันหน่อยแล้วกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะอยากรู้เมนูปลอบใจคนพ่ายแพ้อย่าง
เราค่ะคุณผู้ชมมีเมนูอะไรบ้างที่จะปลอบใจตัวเองได้ปลอบใจดิฉันได้
ส่งมาบอกหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้อุตส่าห์ใส่ต้มหูลูกบอลมาทั้งที

คุณผู้ชม คุณผู้ชมบอกชอบด้วยต่างหูน้องฟุตบอล
ก็สองลูกไงสองลูกได้สองประตู
โครเอเชียได้สองประตูส่วน ซัดไปสี่ครับ ฝรั่งเศส

คุณแม่นิวนาวมี เมนูให้เขาไหม ทำไมอะ ค่ะ
เอาเป็นใบบัวบกอบชีส
อบชีสนะ ใบบัวบกอบชีส
มันเพิ่มความชื่นมื้น
ดิฉันขอกินมันฝรั่งหน่อยมันฝรั่ง

เอาล่ะเรื่องของฟุตบอลคุยกันสนุกสนาน

สิก็ช่วงนี้มันฟุตบอลโลกเพิ่งจะผ่านพ้นไปกับรอบชิงชนะเลิศ

ควันหลงฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียล
ที่เขากล่าวขวัญกันในต่างประเทศเลยนะ

ภาพแรกที่ให้ดูกระโดดลิงโลดอยู่อย่างนี้นะครับ
นี่เป็นกองเชียร์ฝรั่งเศสแน่นอน

เป็นถึงขั้นประธานาธิบดีฝรั่งเศสครับ

โอ้นี่นี่คือท่าดีใจเขาเหรอ ไปแก้ให้หน่อยลูก
เอ็มมานูเอลมาครง อ๋อ มาเองเลยไม่ได้มาครง ก็มาเองไงมาด้วยตัวเองเลยไง ไม่มีใครตั้งใจดูเอ็มมานูเอลมาครงเขามาเองเลยจ้า
ก็มาเชียร์แบบติดขอบสนามตามธรรมเนียมนะครับ

แต่อาการของมาครงเนี่ยดีใจสุดเวียง

ก็ว่ากันไปดีใจกันแบบนี้
สวยงามกันหน่อยไปดูเหล่าบรรดานางฟ้า
โอ้โหของทางฝรั่งเศสเขานี่แหละครับมารวมตัวเชียร์กัน
เหล่าบรรดามิสฟรานซ์

นี่นางงามหลายสมัยเลยนะเนี่ยหลายปีเลยค่ะ

เขาก็มาเรียงกันเพราะว่าบอลโลกสี่ปีมีครั้งหนึ่งไง

นี่ก็มากันแบบสี่สาวเลยโอ้โหสวยคนละแบบ

แม่แต่ละคนงามอย่างมีคุณค่า
แล้วก็แถมได้แชมป์ไปอีกต่างหากก็ชื่นมื้นกันไปนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้แฟนคลับชาวไทยเขาก็มีการทำเป็นตัวการ์ตูนมาเชียร์กันแบบ
น่ารักสายฟุ้งฟิ้งน่าจะชอบนะ
เป็นตัวการ์ตูนที่ถือถ้วยแชมป์โลก

มีสองทงชาติแบบนี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่าได้สองสมัย

ใครที่เชียร์ฝรั่งเศสก็ชื่นมื้นกันไป
แล้วที่สำคัญมีแบบเชียร์ติดขอบสนาม
ก็มีคนไทยของเรานี่ไปถึงฝรั่งเศสเลยนะ

ติดขอบจอขอบสนามเลยเหรอ?
นี่ดูสิครับโอ้โห

ไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสก็ติดขอบสนามได้

ถ้าเป็นจอสมัยก่อนอันนี้ดูดแน่

แต่ไม่บอกนี่เหมือนนะเหมือนอยู่ในสนามจริงนะ

หายใจรถขอบทีวีเลยทีเดียว

คุณผู้ชมที่ร่วมสนุกกับทางไทยรัฐของเรานะครับ
ก็ส่งมาเลยทางปรายศนียบัตร

แต่ใบนี้ทายมันซะทุกทีมที่เป็นตัวเต็ง
จริงแล้วเขาอาจจะเชียร์เยอรมันแหละคุณ

ไปตั้งแต่รอบ สิบหก ทีม เช่นเดียวกับโปรตุเกส

รอบแปดทีมสุดท้ายก็ไปอีก

ไม่โทรไม่ทายมันแล้วแม่จ๋า
อุตส่าห์ทายเชียร์มาตลอดเลยไม่ถูกเลย
ถ้าจะเขียนลบเยอะขนาดนี้ซื้อลิควิดเถอะค่ะ
ซื้อใหม่ไหมซื้อใหม่ใบใหม่ก็ได้

มันจะหลายใบไล่มาประมาณห้าหกใบ
เอาลิควิดแท่งเดียวลบเอา
ก็เป็นเรื่องราวความสนุกสนานเป็นสีสันมาเล่าให้ฟังในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของปรายศนียบัตรล้นหลามมากเลยนะคุณนิวนาวนะ
โอ้โหเรียกว่าพื้นที่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีเท่าไหร่นี่แน่นเนืองเป็นภูเขาเลยล่ะปริศนียบัตร
อย่าเพิ่งมาไม่ทงไม่ทายกันสิ คนทายถูกเขาก็มี แต่ ว่าเขาปิดรับไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมตอน หกโมงเย็นเอออ้าว ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกองปรายศนียบัตรทั้งหมดที่ถูกส่งมาถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปว่ามันขายดีมากทะลุเป้ามากเพราะทุกคนก็ลุ้นกัน
คือบางคนเนี่ยเชียร์อย่างที่บอกเนี่ยเยอรมนีเอาพอ ผิดส่งใหม่ใช่ไหมส่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนในที่สุดค่ะเราก็กำลังคัดเลือกสำหรับไปรษณียบัตรที่มันเข้ารอบอยู่นะคะ ค่ะ อาครับ อืม
คุณผู้ชมเป็นไงเยอะมากกองแบบจะท่วมหัวเท่าภูเขาเลยอะค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าการจำหน่ายปรายศนียบัตรช่วงแข่งขันฟุตบอลโลกช่วงนี้มันพุ่งกระฉูดถล่มทลายเลย
ทำให้ยอดพิมพ์ที่เตรียมปรายศนียบัตรไว้จำนวน สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับหมดเกลี้ยง

เกลี้ยงแล้วก็ไม่พอด้วยต้องนำปรายศนียบัตรสำรองอีก สิบห้า ล้านฉบับออกไปจำหน่ายเพิ่มเติม
รองรับความต้องการของแฟนบอล
เพราะนี่แหละมีคนทายผิดนะ

ตอนนี้ยอดจำหน่ายปรายศนียบัตรฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด อย่างไม่เป็นทางการนะคะคุณ ผู้ชมครับ
อยู่ที่สองร้อยสามสิบล้านฉบับไปแล้ว
แล้วตอนนี้ก็ปิดรับการทายผลไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมช่วง หกโมงเย็นที่บอกไปนะคะ
สำหรับใครที่ส่งมาทายผลแล้วก็เชียร์ฝรั่งเศส ก็อดใจรอกันหน่อยก็แล้วกัน อ่า
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคัดแยกให้มันถูกต้อง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง มาร่วมกันคัดแยก ไปรษณียบัตรที่ถูกไง
โดยทุกขั้นตอนจะมีกรรมการที่แต่งตั้งจากบริษัทปรายศนีย์ไทย

เพื่อให้เกิดความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดนะคะ

เพราะว่าของรางวัลที่ส่งมาจะได้ร่วมรุ้นกันไป
มูลค่ากว่าสี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวคุณ
ในวันที่เขาจับกันนะว่าใครจะได้เนี่ย

คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยใน

แต่จริงยูโรเราก็มีเลยนึกถึงสองปีที่แล้วไง

ดิฉันเคยไปเป็นพิธีกรในนั้นด้วย
ก็มีแบบกองปริศนียบัตรสูงมากแล้วก็มีหลายกองมากนะคะคุณผู้ชม

ย้อนไปสมัยที่ไทยรัฐเพิ่งเปิดช่องใหม่
หรือยังไม่เปิดด้วยซ้ำไปตอนนั้นผู้ประกาศก็ไปกันเยอะเลยค่ะ
คือได้เห็นของจริงมันอลังการมากคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญคือเรารุ้นไปด้วยว่าใครจะเป็นคนที่ได้รางวัลนั่นแหละ